คนนี้กันบ้างดีกว่าน้องแพรวา
ความไปแล้วนะคะนั้นเราก็ให้กำลังใจน้องเต็มที่แล้ว

ให้ของขวัญเป็นเซอร์ไพรส์วันเกิด

อย่างที่เห็นนี่แหละก็เป็นกล่องของขวัญใบโตเลย

พร้อมภาพสุดแกงที่ติดอยู่หน้ากล่อง
นี่อันนี้ขนาดภาพแกงแล้วยังน่ารักเลยนะ
แพรวาเนี่ยบอกเห็นครั้งแรกถึงกับโอ๊ยพูดไม่ออกเลยค่ะพี่

แล้วเธอก็คิดต่อไปว่าหลังจากนี้จะไม่ส่งรูปแบบที่มันแบบไม่สวยเนี่ย

แต่ก็จะแกล้งกันแบบนี้นะคะ
แต่ความน่ารักของคู่นี้ค่ะเพียบนะจ๊ะ
ให้แพรวาเนี่ยเล่าให้ฟังละกันค่ะ
มันจะเป็นหน้าหนูที่ตอนหนูมาร์กหน้าอยู่ ซึ่งตอนมาส่งคนในหมู่บ้านก็มองแบบหนูก็อืม สวยไม่ไหว ต่อไปนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวคงไม่ถ่ายรูปอะไร
ตอนแรกเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะแบบให้อะไร เพราะว่าอย่างปีที่แล้วเขาให้รองเท้าช้างดาว
แต่ปีนี้เขาถามว่าเราอยากได้อะไรเราก็ไม่มี
สมมติถ้าสมมติปีนี้หนูบอกว่าคุณหนูอยากได้รองเท้าช้างดาวหนูก็อาจจะมีมาอีก
สุดยอดไปเลยขอต้อนรับเข้าสู่บ้านบริอะไรนะ
ดีนะคะตอนนี้แพรวาก็ออกมาเป็นอิสระแล้วนะคะเห็นว่าใกล้คลอดผลงานเพลงแล้วด้วย
ก็รอติดตามเธอได้นะคะเออก็น่าสนใจดีทีเดียวนะ
พร้อมรับงานที่โตขึ้นแล้วก็เปิดกว้างโอกาสให้กับตัวเองมากขึ้นค่ะ
ซึ่งหลังหมดสัญญาแล้วเนี่ยก็มีงานติดต่อเข้ามาไม่น้อยเหมือนกัน

ส่วนเรื่องหัวใจของสาวฝนค่ะหลายคนอยากรู้
บอกเลยนะคะว่าไม่โสดนะจ๊ะ
โอ้โหหนุ่มฟังแล้วแบบอกหักดังเป๊ะเลยอะนะ
เพราะว่ากำลังซุ่มคบกับหนุ่มนอกวงการรุ่นราวคราวเดียวกันนี่แหละจ้า
เราก็มีความรู้สึกมีโมเมนต์ที่เราชอบ
แล้วก็เหมือนไม่ว่าจะมีเวลาเรามีคนใหม่เข้ามาอย่างนี้
เราก็ไม่ได้ไปนั่งเทียบกันว่าครั้งนู้นเป็นยังไงครั้งนี้เป็นยังไง

แต่ยังไม่ได้มีแผนว่าแบบจะแบบเปิดเผยหรือจะไม่เปิดเผย
คือรู้สึกว่าไม่ได้ตั้งใจไว้ว่าเราจะปิดนะหรือแบบเดี๋ยวจะเปิด
คือมันแล้วแต่ฟิลค่ะแบบว่าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราแฮปปี้ที่อยากจะให้ทุกคนรับรู้
เราก็อาจจะแบบเออมีอะไรให้ดูกันแต่วันนี้เราก็ยังไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรไว้ เออแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาคนสวยๆอย่างเงี้ยเขาจะอยู่โสดนานได้ยังไง อุ้ย คุณผู้ชมคะ ใช่ค่ะอ้าวนั่นแสดงว่า พี่แจ๊คโสดมานานเลยเปล่า พี่แจ๊กกะลินไม่สวยเหรอคะหรือไงคะ